แม่บ้านประจันบาน เชฟกระทะหล่อ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ทำกาโดล่าเรียบร้อยแล้ว

นั่นน่ะสิแต่ว่าตอนนี้เราได้หรือยังเนี่ยข้างในเนี่ย

นิดนึงนิดนึงนิดนึง เฮ้ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ อันนี้ เออดี
เค็มเลิศเลยอะเอาใส่กระปุกแล้วทานเล่นในรถได้เลยเน

ครับ มา เริ่มแรก เลย อะเริ่ม ต้น กีวี ปะคะ ครับ ครับกีวีครับ
เชฟหั่นให้หน่อย เออเชฟปอกให้หน่อยนะอันนี้ไม่ไม่ถนัด จริงๆเวลาปอก กีวี
เวลาปอกกีวีเนี่ยครับมันก็จะมีวิธีของมันก็คือปัดตัดหัวท้าย ค่ะ
ที่เป็นช้อนทานข้าวนี่ครับแต่บางๆหน่อยนะ
ใส่เข้าไป อย่างนี้ ควักลงไปครับ แล้วก็ แล้วก็ เหมือน อย่างเงี้ยครับไล่ไปตามผิวมันนะควักลงไปอุ้ยอันนี้อภิษน่าจะ ทำได้ เฮ้ยทำได้ ทำได้

ก็ได้อยู่นะ ที นี่ไง แล้วก็หั่นไงอะฮะเชฟ
แล้วแต่เลยครับจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก็ได้หรือว่าจะหั่นแบบผมเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้

อ่าปิดได้สี่แว่น เก้า
เดี๋ยว กล้วยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ แล้วกันนะฮะ หลังจากนั้นเราจะ

ก็มีแค่หั่นสตรอเบอรี่หรือว่าจะหั่นแค่หั่นครึ่งเดียวก็ได้นะครับ

เอากี่ลูกอะ แล้วแต่เหรอแล้วแต่ ชอบใช่ปะเราชอบผลไม้อะไรเราก็ใส่อันนั้นแล้วกันเนาะ แล้วแต่เลยครับ มาเริ่มต้นทำเลยค่ะ ซอฟ

ช้อนมานะครับแล้วก็
เดี๋ยวเราใส่กราโนล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่โยเกิร์ต

ครับอย่างฟางเนี่ยทำเสร็จแล้วชั้นหนึ่งนะครับมีกราโนล่ามีโยเกิร์ตเนาะแล้ว ก็มีผลไม้นะครับ อืมค่ะ
แล้วก็กลับมาทำกราโนล่าเหมือนเดิม
อุ้ยมันมันเยอะจังเลยอ่ะ
เสร็จแล้ วนี่เสร็จแล้ว อุ้ยมันเป็นเยอะจังเลยอะ หน้าตาดีไหมคะเชฟอะดูดู จากตรงแล้ว ดี
ผมอายเลยของผมดูแบบไม่มีอะไรเลยสองอันนี้ดูแบบดูดีกว่าเยอะเลยครับ
ตั้งใจใช่ไหม เฮ้ยไม่ ซีรีส์ใช่แสดงว่าผมไม่ค่อยตั้งใจ

เชฟให้ไส้เยอะมากแต่มันอยู่ข้างในไง

เต็มที่มากอ่ะสรุปให้กี่คะแนนนะคะ๕๕นักคุณครับ
ต่อไปค่ะชิม อ่าครับนี่ช้อนนะครับ
คุณผู้ชมพูดเลยนะว่าเป็นเมนูที่ง่ายมาก
แล้วมันดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยมากด้วย
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมสามารถแบบชอบผลไม้อะไรก็ใส่ได้เองตามใจชอบ

ที่ทำให้คุณสามีทานรับรองว่าคุณสามีก็จะชอบนะคะ
หรือว่าทำให้คุณลูกแล้วเราประดิษฐ์อะไรอย่างนี้คุณลูกต้องเลิฟอะ
ไอว่าเป็นเมนูที่ทำรับทานกันได้ทั้งครอบครัว

ครับ ให้คะแนนรสชาติ

ทำก็ง่าย ตกแต่งก็ง่าย
พอชิมแล้วก็อร้อยอร่อยแบบง่ายๆ

ที่ตกแต่งได้โดนใจแถมยังสวยกว่าซะงั้น
จนต้องยอมยกคะแนนให้ไปสิบคะแนนเต็ม
งั้นบอกได้ไหมว่าสัปดาห์หน้า
เชฟจะมีอะไรมาแบบเอาใจพวกเรา
เป็นเมนูที่เหมาะกับคนรักชีสค่ะ

เราก็ชอบแต่แบบมัน

ชีสเบคอนแล้วก็แบบว่าแบบ

ด้วยนะ ชอบมาก

แต่รายการเรามันผู้ชายวนเวียนมากเลย

ใช่เราจำเป็นที่ต้องไปหาน้องเขาจริง

เดี๋ยวให้เชฟไปพักผ่อนไงแล้วเตรียมเมนูสัปดาห์หน้าให้เรา

น้องมาร์ชกำลังรอเราอยู่

แต่วันนี้เขาจะมีซิกแพคมาด้วย

เราจะคุยกันเรื่องแบบว่าการดูแลตัวเองของเขา
ใช่แล้วนะคะแต่ต้องเป็นช่วงหน้าค่ะ